หม้อแปลงนะครับโรงไฟฟ้าระเบิดขึ้น

ในพื้นที่อำเภอศรีมหาโพธิที่ปราจีนบุรีนะฮะ
แต่ว่าล่าสุดนั้นคุมสถานการณ์ได้แล้ว
ผมพาคุณผู้ชมไปดูเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นกันก่อนครับ

เจอเหตุการณ์ระเบิดแบบนี้เนี่ย
โอ้โหมันจินตนาการไม่ออกนะ

ควันก็พวยพุ่งขึ้นสู่ท้องฟ้า
คนที่อยู่แถวนั้นก็ตื่นตนกนะครับ

ในเขตนิคมอุตสาหกรรม สามศูนย์สี่
ตำบลท่าตูมอำเภอศรีมหาโพธิ
ปราจีนบุรีนะครับเจ้าหน้าที่ดับเพลิงนั้น

ในข่าวบอกว่าเกือบเกือบสิบคันนะฮะ

สกัดเพลิงใช้เวลาสักประมาณครึ่งชั่วโมง
ปรากฏว่าเจ้าหน้าที่ก็ทำงานกันอย่างแข็งขันเต็มที่นะครับ

เกิดจากไฟฟ้ารัดวงจรที่บริเวณสถานี

ทำให้ไฟช็อตเกิดระเบิดขึ้น

แล้วก็สามารถคุมสถานการณ์ได้

การแก้ไขสถานการณ์ให้กลับมาปกตินะครับ
จะได้จ่ายไฟคืนในระบบโดยเร็ว

เจ้าหน้าที่มาตรวจสอบครับเพราะว่าอยากรู้ว่าสาเหตุจริงเนี่ยมันเกิดจากอะไรนะฮะ
โอ้โหน่ากลัวมากนะเกิดที่ปราจีนบุรีนะครับ
นิคมสามศูนย์สี่แต่ไม่มีใครเจ็บนะครับ
ค่ะก็ควบคุมเพลิงได้นะคะ
แต่ว่าก็ต้องไปดูเรื่องของสาเหตุกันต่อไป